คุณผู้ชมคะวันนี้ก็เข้าสู่วันที่เจ็ดแล้วนะคะ
ที่สำนักพระราชวังได้เปิดโอกาสให้ประชาชน
เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาล

รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ
ตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกาจนถึงขณะนี้นะคะ
ประสบกรณิกรชาวไทยจากทั่วสารทิศ
ยังคงหลั่งไหลมาที่บริเวณท้องสนามหลวงอย่างต่อเนื่อง
เพื่อที่จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขณะที่การจราจรบริเวณโดยรอบก็ยังคงคล่องตัวดีค่ะ
สภาพการจราจรบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวง
ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้
ยังคงเคลื่อนตัวได้ตามปกติค่ะ
โดยมีทีมตำรวจจราจรประจำแต่ละจุด
เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่สัญจรผ่านไปมา
พร้อมฝากคำแนะนำถึงประชาชน
ที่จะเดินทางมาเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ที่พระบรมมหาราชวังให้เดินทางมาด้วยรถสาธารณะ
ซึ่งจะมีจุดบริการรถรับส่งมายังท้องสนามหลวง
และตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกาที่สำนักพระราชวัง
เปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

บรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบร้อย
จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์
กองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่หนึ่ง
ซึ่งก็มีประชาชนจากหลากหลายจังหวัด
ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง
และคาดว่าจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยในช่วงสายของวันนี้

หลังมีประกาศไม่ให้ประชาชนเข้ามายังบริเวณท้องสนามหลวง
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดี
เช่นเดียวกับสถานการณ์ภายในท้องสนามหลวง
ที่มีประชาชนบางส่วนนอนพักค้างแรมบริเวณเต็นท์
ที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้ให้
ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีค่ะ เช้านี้มีพี่น้องประชาชนนะครับทยอยมาเยอะมากนะครับ และ
ก็มาจาก ค่อนข้างจะหลายหลายจังหวัดครับวันนี้ ไม่มีครับความวุ่นวายไม่มีครับพี่น้องส่วนใหญ่จะ เดินทางมาเรียบร้อยครับ บางทีก็เดินทางมาเป็นหมู่คณะใช่ครับข้างในมีเจ้าหน้าที่ทหารมี เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายครับคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้ทางด้านในครับก็จะมีพี่น้องบางส่วนที่บางท่านที่พักอาศัยอยู่ข้างใน ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเป็นพิเศษนะครับ
ขันคำสายบุญเรืองอายุสี่สิบแปดปี

พร้อมกับกลุ่มสมาชิกอาสาสมัคร
สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
เพื่อตั้งใจจะมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ตั้งแต่ห้านาฬิกาที่ผ่านมา
แม้จะทราบดีว่าต้องใช้เวลาในการรอคิวที่ค่อนข้างนาน
แต่ก็ยืนยันที่จะทำหน้าที่ประสบกรณิกร
ผู้จงรักภักดีต่อไปค่ะ มากันสิบสองคนจ้ะ เป็นกลุ่มเพื่อนเป็นกลุ่มอสมจ้ะ คือจุดประสงค์อยาก
มามากราบท่านนะเจ้ามาตั้งแต่ตีออกออกบ้านมาตีห้าเจ้ามาถึง มาถึงมาถึงนี่มารอคิวเจ้าก็มาเคยมาครั้งแรกเป็นครั้งแรกของชีวิตเจ้าที่ที่เข้ามาเพราะอยู่บ้านนอกเนาะ อดทนเจ้า มามา มากลัวเจ้าว่าว่าจะต้องรอนานเท่าไหร่เจ้า เจ้าไหวเจ้า ขณะที่กองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานครนะคะ
ได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายค่ะ
ให้ประชาชนที่เดินทางเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพ

มาต่อแถวที่บริเวณกึ่งกลางท้องสนามหลวง

ซึ่งจะเดินทางเข้าทางประตูมณีนพรัชในวันนี้นะคะ
โดยในวันนี้ไม่มีการแจกบัตรคิวค่ะ
แต่ว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกอยู่ค่ะ

รายงานสดจากบริเวณท้องสนามหลวง